เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้ครอบครัวของน้องโน้ตนะครับจากจังหวัด
หนองบัวลำพูนะครับจะต้องร่วมกันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อจะสามารถคว้า
ต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามนี้ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบ
ข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท ไม่ยากไม่ง่าย

ก็ต้องเป็นเรื่องของคนในครอบครัว

เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่ใกล้ตัวเราทั้งหมดนะครับ

ขอเชิญน้องโน๊ตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามนะครับมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
แล้วโน้ตจะต้องเป็นคนชี้ชะตาคนแรก
ให้กับตัวเราแล้วก็ให้กับคนในครอบครัว

ห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดหนองบัวลำพู เรื่องที่สอง พุ่มพวงดวงจันทร์ เรื่องที่สามบ้านของเรา
ที่สี่ กฎจราจร เรื่องที่ห้าเวียสุกลวัฒน์ ถ้าพร้อมแล้วน้องโน้ตเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

เรื่อง กฎจราจรครับ
การขับรถบรรทุกนี่ยากกว่าขับรถธรรมดาไหมครับ

เพราะว่า ขึ้นทางใหญ่มันมีรถเยอะครับ
เคยไปทำธุระที่กรมขนส่งทางบกบ้างไหมครับ
ก็ไปครับเอารถไปต่อทะเบียนครับ
แล้วน้องโน๊ตทราบไหมครับว่า
กรมขนส่งทางบกเขามีบริการคอลเซนเตอร์ด้วย

โทรไปสอบถามได้
ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้จะมีคอลเซนเตอร์หมด
กรมขนส่งเขาก็มีคอร์เซนเตอร์นะ

ผมไม่รู้ครับมีแต่ถ้าแก่แกติดต่อเองครับแล้วก็ให้ผมไป
จริงแล้วเนี่ยนะครับน่าจะรู้เอาไว้เพราะว่าจริงพี่เคยเห็นนะ
พี่เคยเห็นเดี๋ยวนี้นะตามรถบรรทุกเนี่ยฮะก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดไว้แล้วนะ
สำหรับคอร์เซนเตอร์เพราะว่าจริงมันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นอย่างนี้
สะดวกและรวดเร็วมันต้องประสานให้ได้
ที่พี่พูดให้ก็เพราะว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบอร์โทรคอลเซนเตอร์ของกรมการขนส่งทางบกคือหมายเลขใด

เคยเห็นเลขคอร์เซนเตอร์ที่พรบหน้ารถครับ
ก็เคยเห็นผ่านๆก็เลยนึกว่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ
พร้อมแล้วน้องโน้ตเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ หนึ่งห้าห้าสี่ครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
รอให้ตอบให้หมดครบสี่ข้อก่อนนะครับ

โน้ตจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกแม่เผาหรือแม่ปู

เรื่องแม่เผาแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่เผาขึ้นมาตอบครับ

พุ่มพวงดวงจันทร์เพราะว่า

อ่าแม่ ลูกเลือกให้แล้วเพราะฉะนั้นขอเชิญแม่เผามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

รู้สึกยังไงลูกชายเลือกเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ให้

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ลูกก็เลยเก็บไว้ให้แม่นะครับ

มีนักร้องในดวงใจก็คือ พุ่มพวงดวงจันทร์

เคยชมผลงานของพี่พึ่งบ้างไหมอะ

พี่พึ่งนี่นะเป็นราชินีลูกทุ่งที่ถูกยกย่อง
เพราะว่าพี่พึ่งเนี่ยนะนอกจากจะร้องเพลงแล้ว
ยังมีผลงานการแสดงด้วย
แล้วก็เล่นหนังเล่นละครทั้งจอแก้วจอเงินผ่านมาหมด
แม่ที่คุยมานี่แม่เก็บข้อมูลอะไรได้บ้างไหม
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่พุ่มพวงดวงจันทร์แสดงคือเรื่องใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสงครามเพลง
ตัวเลือกที่สองมนรักนักเลง
ตัวเลือกที่สามเสน่ห์นักร้อง
ตัวเลือกที่สี่หลงเสียงนาง
แม่คุ้นทุกเรื่องแต่จำชื่อจำ จะเล่นอะ
ตอนแรกนะไม่ได้ก็เลยเรียกเอาคนรักนักเพลง

ถ้าพร้อมแล้วแม่เผาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองมนรักนักเพลงครับ
เมื่อสักครู่นี้ข้อแรกถ้าถูกห้าพันบาท

นั่นหมายความว่าได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
แต่ที่เราภาวนาก็คือไม่อยากให้ผิดแม้แต่ข้อเดียว
จะได้ลุ้นเงินล้านกลับบ้านกันในวันนี้นะครับ
เผาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วแม่เผาจะเลือกเรื่องไหนให้น้องปูขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดหนองบัวลำพู

และเวียสุกลวัฒน์

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราครับ
เพราะว่าบ้านของเรา
มันอยู่กับเราเป็นธรรมชาติของเรา

เชิญน้องปูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จำได้ไหมว่าที่บ้านของเรามีรูปใครติดผนังบ้าง

มีรูปน้องใบเตยด้วยใช่ไหมครับ

รูปที่ถ่ายติดฝาบ้าน
น้องใบเตยใส่เสื้อสี
แม่ซื้อบอกว่าใส่เสื้อสีแดงแน่
มีหมวกเล็กประดับอยู่ที่หัว

เดินดรัมเมเยอร์อยู่บ้านหนองแคนจ้ะ

เพราะฉะนั้นน้องปูฟังคำถามให้ดีนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

น้องใบเตยยืนถ่ายรูปคู่กับไดโนเสาร์

เห็นรูปลูกอยู่ทุกวันค่ะ

ว่าไดโนเสาร์นี้น่าจะเป็นสีเขียว
พร้อมแล้วน้องปูเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

สีเขียวครับ

อะปูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้าคูณแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้าคูณขึ้นมาตอบครับ

เลือกแล้วนะว่าจังหวัดหนองบัวลำพู

ถ้างั้นขอเชิญน้าคูณขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วก็ย้ายมาอยู่หนองบัวลำภู

ตอนนี้น้าก็คือคนจังหวัด

น้องบัวลำพูนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

จังหวัดที่ถูกจัดตั้งขึ้นพร้อมกับจังหวัดอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งมุกดาหาร
ตัวเลือกที่สองบึงกาล
ตัวเลือกที่สามอำนาจเจริญ
ตัวเลือกที่สี่พยาว
เห็นคำถามก็เดาเอาอย่างเดียวเลยค่ะ
ว่าพออยู่ในใจแล้วว่าต้องยังไงก็ต้องพร้อมกับหนองบัวลำพู
ก็เลยเป็นคำตอบคำที่สามของอำนาจเจริญค่ะ
น้าคูณเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามอำนาจอำนาจเจริญค่ะ
ตัวเลือกที่สามอำนาจเจริญครับ
คุณผู้ชมมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องโน้ตนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิต
ต่อลมหายใจต่อชีวิตให้กับคุณพ่อเขาได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
น้องบัวลำพูเป็นจังหวัดที่ถูกจัดตั้งขึ้นพร้อมกับจังหวัดอะไร
ตัวเลือกที่สามอำนาจอำนาจเจริญค่ะ

ถูก